ครับ ก็ส่วนมากผู้ชายหล่อดี

หรือชอบทานอวกาศค่ะ เชิญ
ชวนผู้ชายไทยที่มีร่างกายสมบูรณ์มาเลือกทหารกันนะคะ